ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ลำปางค่ะเป็นญาติพี่น้องกันแท้นะคะ
แต่เหมือนกับว่าทะเลาะกันเรื่องของที่จอดรถเป็นความเข้าใจผิดนะคะ
แต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือมันมีคนที่มีปืนไงคะ
ผู้ชายที่มีปืนชักปืนออกมาเหมือนกับว่าจะยิงข่มขู่
สุดท้ายแฟนสาวของตัวเองไปห้าม

คนเจ็บคือแฟนสาวของตัวเองที่ไปห้ามนั่นแหละ
เขาบอกปืนลั่นค่ะกระสุนเนี่ยมันลั่นใส่
ได้รับบาดเจ็บต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล

เข้าใจผิดเรื่องการจอดรถนะคุณผู้ชม
บ้านดงสรรเงินอำเภอเมืองลำปางนะคะ

เจอปลอกกระสุนจุดสองสองตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็มีหน้าบ้านมันมีโต๊ะมีโต๊ะกินข้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เนี่ย

ตำรวจชุดสืบสวนสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะอายุสามสิบค่ะ
ถูกยิงที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
แต่เหมือนกับว่าเธอไปห้ามแล้วปืนมันลั่นนะคะ
คนก่อเหตุคือแฟนนุ่มของนางสาวกระแตนี่แหละ

เขาก็พาแฟนสาวไปโรงพยาบาล
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปเจอพี่สาวของคนเจ็บ
นางสาวนัทธนันอายุสี่สิบสามค่ะ
ก็พาไปดูโต๊ะกินข้าวหน้าบ้านนะคะ
พี่สาวบอกว่าก็ตอนแรกช่วงแรกตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้นะ
ว่าตัวในโจ๊กผู้ก่อเหตุกับน้องสาวของตัวเองที่บาดเจ็บไปทะเลาะอะไรกับใคร
ถึงขั้นชักปืนออกมาแบบนั้นแต่พอตั้งสติได้ก็ถาม
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าในโจ๊ก ไปคำเมนต์กับสามีเธอนั่นแหละสามีนางสาวนัทธนันนั่นแหละ
เพราะว่าตอนสามีขับรถมาที่บ้านพาลูกน้องมาหลายคนเพิ่งกลับจากทำงานรับเหมาก่อสร้าง
โจ๊กผู้ก่อเหตุกินข้าวกับแฟนสาวอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะ
โจ๊กเข้าใจผิดคิดว่าสามีเธอจะพาคนงานมาไล่เขาออกจากบ้าน
เลยเขม่นกันเถียงกันแล้วมันลามไปถึงเรื่องของที่จอดรถ
สามีเธอเคยไปจอดรถขวางทางรถของในโจ๊กมันเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้
สุดท้ายในโจ๊กถามสามีเธอว่าพี่จะเอากับผมไหม นี่ไอ้ประโยคเนี้ยอืม
แล้วชักปืนออกมาเลยแฟนสาวของในโจ๊กเห็นท่าไม่ดี
เห็นในโจ๊กชักปืนออกมาเลยไปห้ามค่ะแล้วมันพลาดคือเหมือนกับพยายามจะไปปัดปืน
คุณผู้ชม ปืนมันลั่นกระสุนมันเข้าที่ขาซ้ายของแฟนสาวในโจ๊กนั่นแหละ
แล้วก็หายตัวไปจากบ้านไม่กลับมาเลยแต่ก็เนี่ยโทรมาเคลียร์ใจกันแล้วนะ
ก็ญาติผีน้องกันทั้งนั้นมาเคลียร์ใจมาขอโทษ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดค่ะ ตอนนี้เข้าใจว่าเอาแฟนแฟนเอาคนงานมาไล่เขาออกบ้านไม่ใช่ อ๋อแต่เขาเมาก็จะขึ้น
ระหว่างกันตียื้อยื้อชุดกันก็คือปืนเลยลั่นขึ้นมา ปืนลั่นมากกว่าเขาไม่ได้ติดมายิงมาฆ่าอย่างกันไม่ใจ เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่หน้าปากซอยตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมนักข่าวของเราเจออะไรรู้ไหม

ยาบ้าเม็ดสีเขียวมีรอยแตกละเอียดแบบนี้
เหมือนถูกรถเหยียบทับอะไรแบบนี้พี่อุ๋ย

ใช่ แล้ว ห้าสิบกว่าเม็ดนะ อ๋อเหรอ โอ้ย
กว่าเม็ดนะคุณผู้ชมค่ะเกลื่อนพื้นเลยอะค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุแค่ประมาณสามสิบเมตร

ใครทำหล่นไว้ก็มาติดต่อ มาบอกหน่อยใคร
หล่นไว้ มาบอกตำรวจในพื้นที่ก็ได้นะฮะ

ก็ไม่รู้ของใครเนอะ
ทีนี้บ้านที่เกิดเหตุค่ะ

เป็นคุณยายของนางสาวกะแตคนเจ็บนะคะ

ใช่ให้ดูเลขที่บ้านนิดนึง

ล้างแผลกลับมาพักที่บ้านตั้งแต่บ่ายแล้ว
ขอไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็แล้วกันนะ

คุณยายคือคุณยายมาลีนะคะ
คุณยายบอกว่าคนก่อเหตุชื่อโจ๊ก
คบหากับหลานสาวได้สองเดือนแล้ว

ก็คือสามีของนางสาวนัทธนัน
หลานสาวไปช่วยเลยโดนลุกหลง
หลังเกิดเหตุโจ๊กมันก็หายไปเลย

ส่วนหลานสาวกับลูกเขยก็ถอนแจ้งความไปแล้ว

เข้าใจผิดเรื่องเล็กน้อย

อ้าวยายถามนิดนึง

พี่อุ๋ยแล้วคุณผู้ชมคิดว่ายายจะรู้ไหม
หรือยายจะบอกไหม

แต่ตำรวจเขาก็มาแล้วนะหลังเกิดเรื่องอะ
มาดูมาสอบปากคำมาอะไร

ไอ้ยาบ้าเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไง

ยายไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องยาเสพติด
ก็คือไปให้ปากคำสองเรื่องเลย

แต่ก็บอกตำรวจไปว่าไม่มีเนอะ

พื้นนะ นั่นแหละอืม

แล้วก็คดียิงกลุ่มหนึ่ง

เลขที่บ้านใหญ่มากเลย หกสามศูนย์

เผื่อใครมาส่งปรายศนีย์แล้วหาไม่เจอ

แต่มันก็ห่างกันแค่สามสิบเมตรเองนะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าวันนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะ

กลับมาก็รู้แค่ว่าบ้านของยายมาลีมีเรื่องทะเลาะวิวาสก็ไปดู
ตอนนั้นเห็นเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนเรื่องยาบ้า ตกใจเลย
ห่างจากบ้านแค่สิบเมตร นี่ใกล้เลย
นี่ใกล้กว่าแต่เขาก็รีบบอก

ถามผู้ใหญ่บ้านดีกว่า ผู้ใหญ่นิวัฒน์ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงสันเงินหมู่สิบห้า
ว่าบ้านหลังเกิดเหตุเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่สองสามปี
ก็ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนอะไร
ส่วนในโจ๊กผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนแถวนี้นะคะ
เป็นคนต่างถิ่นค่ะมาคบกับแฟนสาวที่อยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
คืนเกิดเหตุหมู่บ้านมีปัญหาเรื่องน้ำปลาปลา
ผู้ใหญ่ก็มัวแต่แก้ปัญหาให้กับชาวบ้านอยู่
ไม่ได้มีใครโทรศัพท์แจ้งเหตุอะไร
ก็เลยไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เช้าวันนี้นักข่าวก็ชวนไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
แล้วก็เห็นอะไรบางอย่างเม็ดเล็กสีเขียว
ถูกรถเหยียบจนละเอียดเลย
ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ไปดมนะ

รู้เลยโอ้ยมันยาบ้าชัด
แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจงใจทำลายหลักฐานอะไรกันหรือเปล่า
ล่วงอยู่หน้าปากซอยแล้วก็แบบละเอียดเชียเหมือนโดนอะไรเหยียบอะไรทับ
ที่เจอยาบ้าหน้าปากซอย
แล้วเข้าไปในซอยนิดเดียวก็เป็นบ้านที่เกิดเหตุ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะบอกว่ายังไงดีมันก็เป็นไปได้อะ

เห็นคนข้างบ้านเมื่อเช้าก็บอกว่า
หลังจากที่ผมออกมาแล้วอะสักพักนึงอะครับ
เขาบอกว่าตำรวจก็มาอยู่ตรงนั้นอีก
ก็มาตึมไปหมดก็มาดูมาดูมาดูตรงกองนั้นแหละครับ

เหตุการณ์สองเหตุการณ์มันจะเชื่อมโยงกันไหมคะ
ระหว่างยิงกัน เจอยาบ้าหน้าปากซอย ก็

อาจจะเกี่ยวข้องโยงกับยาบ้า
นักข่าวก็บอกอย่างนี้ครับอาจอาจจะเกี่ยวยงกัน
แล้วตำรวจล่ะคะก็ต้องถามตำรวจนะคะ

ผู้กำกับการสพเมืองลำปางบอกว่า

เหตุการณ์นี้แยกเป็นสองส่วนสองคดี
คดีแรกก็คือปืนลั่นทำให้มีคนบาดเจ็บ

แต่แฟนสาวไปห้ามไปปัดก็เลยโดนลูกหลง
คดีแรกมันเป็นลักษณะแบบนี้

สำคัญไม่แพ้กันอยู่หน้าปากซอยอะ

แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่รู้ว่า
สองเหตุการณ์มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะคะ

เผื่อใครทำยาบ้าหายนะฮะ

ก็ไปติดต่อท่านภูมิกับได้